ยังหาตัวไม่เจอเลยตายินหายไปถ้าเกิดนับถึงวันนี้เข้าสู่วันที่สิบแล้ว
แต่ถามว่าพอมีความหวังไหมมีค่ะเพราะอะไรเขาไปเจอรอยเท้า
เป็นรอยเท้าที่ถอดรองเท้านะเป็นรอยเท้าย่ำไปแล้วก็มีรอยตัดไม้ไผ่ด้วย
นี่ค่ะการค้นหาภารกิจการค้นหาคุณตายินวัยแปดสิบปีเนี่ยนะคะ
วันนี้เข้าสู่วันที่สิบหลังจากที่หายตัวไปในป่าอุทยานแห่งชาติภูผายน
เขาตรงนั้นเนี่ยมันมีภูผาพึ่งภูเป๊ะแล้วก็ภูผาแอกพื้นที่มันกว้างมากค่ะ
ประมาณห้าพันกว่าไร่แล้วเมื่อวานนี้นะเขาก็เรียงแถวหน้ากระดาน
ตามหาพวกจุดต้องสงสัยต่างบริเวณวัดถ้ำผาพึ่ง
ที่มันเป็นรอยต่อกับสำนักสงฆ์วิโมกอาสม
คนไปตามหาเนี่ยมีเจ้าหน้าที่มีกำลังคนที่ไปตามหา๑๕๐คน
มีสุนัขดมกลิ่นด้วยค่ะมีโดรนขึ้นบินแต่ก็ยังไม่เจอ
อันนั้นเป็นภารกิจเมื่อวานดูของวันนี้หน่อยนะคะ
วันนี้เนี่ยทีมค้นหาก็ต้องเดินเท้ามุ่งหน้าสู่ลำห้วย
กลุ่มทางรถมอเตอร์คลอสเนี่ยค่ะจักรยานยนต์วิบากเนี่ยนะคะ
ก็ไปเจอเบาะแส เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพ
เจอเป็นรอยเท้าอะรอยเท้าเดินตามลำห้วยเหมือนกับนี่นี่เห็นไหมคะ
เป็นรอยเท้าที่เป็นเท้าเปล่าคิดว่ารอยตรงเนี้ย
พอเจอปุ๊บคุณก็ต้องถามก่อนแล้วว่าอันนี้มันรอยเก่าหรือว่ารอยใหม่
เขาบอกว่าตรงนี้น่าจะประมาณเป็นรอยห้าถึงหกวันแล้ว
ถามว่าใช่รอยเท้าของทีมค้นหาหรือเปล่าทีมค้นหาเขาสายหัวค่ะ
บอกว่าไม่น่าจะใช่ทีมค้นหาเพราะว่าตอนถามทีมค้นหานะ
ทุกคนใส่รองเท้าทั้งหมดเลยไม่ได้มีใครถอดรองเท้าระหว่างเดินค้นหา
จากรอยเท้าแล้วยังมีร่องรอยการตัดไม้ไผ่ค่ะ
อยู่แถวแถวนั้นด้วยซึ่งตรงนั้นเนี่ย
มันเป็นป่าต้นหวายที่ขึ้นแบบขึ้นหนาแน่นเลยค่ะแล้วลำห้วยที่พบรอยเท้าเนี่ย
ก็ห่างจากจุดค้นหาเมื่อวานไม่มากนัก
กระจายกันไปนะครับคนละทางนะครับรอบภูเขาทีละลูกทีละลูกนะครับ
นี่ที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคือเป็นบรรยากาศ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาต้องขี่มอเตอร์ไซค์วิบากแบบนี้
ลัดเลาะเข้าไปตามแบบเนินต่าง
ก็ไปสังเกตสิ่งที่มันน่าจะเป็นเบาะแสเกี่ยวกับการค้นหาตัวของตายินเนี่ยนะคะ
แล้วก็จุดที่พบรอยเท้ามันเป็นเส้นทางที่ทีมค้นหาเอง
เขาเจอหมวกไหมพรมของตายินที่ตกเอาไว้แล้วอันเนี้ย
มันถือว่าเป็นเบาะแสที่ระบุได้ว่าคุณตายินเดินมาตรงเส้นทางตรงนี้
แล้วญาติก็บอกด้วยว่าหมวกไหมพรมที่เจอเนี่ยเป็นของตายินจริง
ดังนั้นทุกอย่างมันน่าจะงวดเข้ามาแล้ว
แล้วเราก็หวังว่าจะเจอตัวคุณตายินวัยแปดสิบปีในเร็วๆวันนี้นะคะ ครับ